คุณผู้ชมไปดูชะตากรรมของโชเฟอร์ขับรถแท็กซี่อายุ สี่สิบสี่ ปีหน่อยนะคะ
เข้าไปจอดรถแท็กซี่สีเหลืองเนี่ยอยู่บนสะพานภูมิพล
หลังจากนั้นก็ดิ่งลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยค่ะรถแท็กซี่คันนี้แหละ
เจ้าตัวเนี่ยขับมาจอดเห็นไหมคะติดชิดกับริมฟุตบาท
หลังจากนั้นเปิดไฟกระพริบไฟฉุกเฉินไว้ รู้ได้ไงว่าดิ่งลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยา
เจ้าหน้าที่มาถึงไปดูกล้องวงจรปิดอ้าว ไปเห็นว่าเจ้าตัวเนี่ยกระโดดลงไปนะคะ
ชะตากรรมตอนนี้ยังไม่ต้องพูดถึงไม่ทราบจริงนะคะว่าเป็นตายร้ายดียังไงนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชม อืมพอไปตรวจสอบเนี่ยไม่เจอตัวคนขับแล้วนะเจ้าหน้าที่นะคะ
ไปตรวจสอบเพิ่มเติมไปพบรองเท้าแตะสีดำหนึ่งคู่ถูกถอดทิ้งไว้นอกราวสะพาน
นี่นี่คู่นี้ค่ะแล้วไปพบว่าที่ราวสะพานด้านนอกเนี่ยมีรอยมือจับนะคะ
มีรอยมือจับส่วนในรถแท็กซี่คันนี้ไปตรวจสอบมีสมุดบัญชีของธนาคารเนี่ย
วางอยู่สี่เล่มด้วยกัน ใบอนุญาตขับขี่บัตรประชาชนระบุชื่อตรงกันเลย
พงศกรศรีโอภาษอายุ สี่สิบสี่ ปี เป็นชาวอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการนะฮะ
ทีนี้ทีนี้คนที่มาเจอแท็กซี่คันนี้ก็คือเพื่อนแท็กซี่ด้วยกันชื่อว่าคุณสนอง
เป็นโชเฟอร์ขับรถแท็กซี่อีกคันหนึ่งขับรถมาเจอเหตุการณ์แล้วก็บอกว่าเออ
เห็นแท็กซี่คันนี้จอดอยู่แล้วเนี่ยเปิดไฟฉุกเฉินถ้าเราไปเจอเราก็คิดว่า
รถน่าจะเสียใช่ไหมคะครับพี่สนองแกก็บอกว่าเออรถน่าจะเสียแกก็เลยจอด
แล้วก็ลงไปดูเฮ้ยไปดูแต่ทำไมไม่มีคนขับรถแท็กซี่เดินไปเดินมา
ไปเห็นเจ้าหน้าที่ยืนอยู่ตอนแรกคิดว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยน่าจะรู้ว่า
คนขับรถเนี่ยหายไปไหนเจ้าหน้าที่บอกก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
ว่าหายไปไหนพอไปตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดอย่างที่บอกไปอ๋อ
คนที่ขับรถแท็กซี่สีเหลืองคันนี้กระโดดลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ
ตอนนี้ตำรวจสพพระประแดงกำลังตรวจสอบอยู่นะคะว่า
หายไปไหนแล้วต้องไปแจ้งเจ้าหน้าที่นักประดาน้ำมาช่วยกัน
งมหาค่ะแล้วก็ส่วนรถแท็กซี่คันนี้สีเหลือง
ต้องลากไปที่ไปที่โรงพักก่อนไปเก็บไว้นะคะ ต้องติดต่อประสานญาติแล้วนะคะ
ตอนนี้ยังไม่ทราบชะตากรรมจริงว่าคนขับรถแท็กซี่คันนี้หายไปไหนอะค่ะ
แต่ในภาพเห็นเหรอว่าจอดรถ แล้ววางรองเท้าไว้แล้วก็ดิ่งลงไป ค่ะ